ข่าวต่อไปนี้มีความหมายนะ เหรอ

เขาเรียกว่าคืนจันทร์ซ้อนจันทร์

พระลูกวัดช่วยกันจุดเทียนสอง

เพื่อทำพิธีกรรมตามจันทร์ซ้อนจันทร์

เมื่อช่วงค่ำเมื่อวานนี้จนทำให้แสงเทียนสว่างสวัยไปทั่วบริเวณ
ในวัดสรรทรายต้นกอกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ฮะ
โดยคติความเชื่อโบราณถือว่า
เลิกจันทร์ซ้อนจันทร์เนี่ยคุณผู้ชมครับเป็นสุดยอดมหาเริก
และมักจะใช้เลิกนี้แหละจัดสร้างวัตถุมงคลด้านเมตตามหานิยมและโชคลาภ
โดยเชื่อว่าจะช่วยเสริมอำนาจมหาเสน่ห์
คุณผู้ชมครับวันจันทร์ซ้อนจันทร์คือวันจันทร์ที่พระจันทร์เต็มดวงตรงกับวันจันทร์
ซึ่งในแต่ละปีนะจะมีเลิกจันทร์ซ้อนจันทร์เนี่ยวันเดียวหรือสองวันเท่านั้นครับ
สำหรับปีนี้นะ ฤกษ์จันทร์ซ้อนจันทร์วันแรกนะครับ ตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก เมษายนครับ
ซึ่งตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำ ทางวัดจึงจัดทำพิธีจุดเทียนเพื่อขอพรขอโชคลาภแล้วก็ทำน้ำมนต์นะฮะ
ให้ชาวบ้านเนี่ยนำกลับไปอาบหรือว่าไปประพรมเพื่อความเป็นสิริมงคลครับปุ้ย
ขอจันทร์กันใช่ไหมอ่านะคะทีนี้ไปดูบรรยากาศขอโชคขอลาบกันหน่อยนะคะ
ช่วงกลางวันค่ะคุณผู้ชมที่บริเวณวัดท่าไม้อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ปรากฏว่านี่ค่ะ
มีชาวบ้านทยอยไปขอโชคขอลาบจากแม่ตะเคียนทองสองพี่น้องความยาวห้าสิบเมตรค่ะ
เชื่อว่ามีอายุเก่าแก่กว่าสองร้อยปีนะคะ
ทางวัดขอความร่วมมือให้ชาวบ้านที่เข้าไปกราบไหว้เนี่ยก็ไปได้ครั้งละไม่เกินสิบคน
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งชาวบ้านก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีน่ารักมากนะคะ
ยังกระซิบบอกเลขเด็ดด้วยแล้วน่ารักกว่าก็คือตรงนี้แหละค่ะ
บอกเลขเด็ดเรามาด้วยนะคะแอดแอดนะคะ
ชาวบ้านไปพบต้นตะเคียนสองพี่น้องเนี่ย
ขณะที่ใช้รถแบ็คโฮลลอกขุดลอกแม่น้ำยมบริเวณข้างวัด
จากนั้นก็นำมาไว้ที่วัดนะคะเพื่อให้ชาวบ้านเนี่ยได้มีโอกาสขอพรขอโชคขอลาบ
ถูไถถูไถกันแบบนี้ด้วยนะ นะครับ
ไปต่อที่วัดสามัคคีพัฒนามรามอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี
ชาวบ้านไปไหว้ขอโชคลาภจากเรือขุดโบราณนะครับทำจากไม้ตะเคียนความยาวห้าเมตรกว้างห้าสิบเซนติเมตร
บ่ายของวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมีชาวบ้านไปเจอเรือลำนี้ในคลองยาง
ห่างจากวัดราวสักห้าร้อยเมตรได้ก็ช่วยกันนำขึ้นมา
นะฮะเมื่อวานนี้คนรู้ข่าวก็เลยไปกันเยอะครับ
เขียนมาให้ดูแบบนี้เต็มไปหมดเลย
คนขายก็ไปขายกันคนหาก็ไปหาเลขกันแบบนี้ครับ
คุณผู้ชมครับไปที่สารเพียงตาบ้าง
เป็นสารเพียงตาปู่ขุนเดชขุนจันทร์ฮะ
หรือที่รู้จักกันดีคือต้นโพเฮียนแห่งบ้านโคกสว่างที่กะบินบุรีปลาจีนบุรีครับ
เมื่อช่วงเย็นวันนี้มีชาวบ้านไปไหว้ขอโชคลาภนะครับ
และส่องหาเลขในขันน้ำมนต์ที่อาจารย์เริงทำพิธีขอตัวเลขเอาไว้
โดยตัวเลขที่ลอยอยู่ในขันน้ำมนต์มีห้าตัวครับคุณผู้ชมครับ
ลองเพ่งดูนะชาวบ้านบอกว่าตัวเลขที่ตรงกับจำนวนเรือดำน้ำที่ศูนย์หาย
โอ้โหนี่ไปอิงกับทางนู้นเขาเลยนะคือเลขสี่ศูนย์สองครับ
ด้วยขณะที่อาจารย์เริงนะฮะ ชูมือบอกใบ้เลขเนี่ยก่อนจะเขียนตัวเลขลงบนแผ่นกระดาษ
เพื่อให้ทุกคนได้เห็นกันแบบชัดจะนะใครจะเอาไปเสี่ยงดวงกันก็ตามแต่
ลองเพ่งกันดูแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมฮะนี่เอาแบบไม่กลับหัวไป